พร้อมกู้ภัยเลยค่ะไปพบรถกระบะสีขาวคันนี้
เสียหายโดยเฉพาะห้องผู้โดยสารหลังคานี่เปิดนะคะ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสองรายคือนายวิชาญบ่องเขาย้อย
อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับแล้วก็ลูกสาวนะคะ
ชื่อเด็กหญิงพฤกษาอายุสิบสี่ปี
ทั้งสองคนเป็นชาวพิษนุโลก

ก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกายและมีอาการมืนศีรษะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปลาม้า
ใช่ ไปสอบถามคุณวิชาญซึ่งเป็นคนขับรถเนี่ยนะคะ
คุณวิชาญยังอยู่ในสภาพดีไม่พังยับเยินเหมือนรถนะ
คุณวิชาญให้กันกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ขับรถไปพร้อมกับลูกสาว
ไปรับลำไยจากโรงงานแห่งหนึ่งที่ลำพูน

ระหว่างทางเนี่ยคุณผู้ชมได้เปลี่ยนไปใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง
ซึ่งเส้นทางนี้เขาเคยใช้เป็นครั้งแรก
พอไม่ชินเส้นทางสิ่งที่จะทำคือ
อกจากจะสอบถามคนในระแวกนั้นแล้ว
เพื่อนำทางไปทางถนนเส้นทางดังกล่าว
พอขับมาใกล้ถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
ว่ามันไปไหนต่อแล้วมันจะไปยังไงต่อ
ปรากฏว่าเงยขึ้นมาไม่ทันแล้วค่ะ เป็นทางโค้งรถแหกโค้งนะคะ เสียหลักพุ่งชนราวสะพานแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะเขา
กับลูกสาวก็คาดเข็มขัดนิรภัยทั้งคู่นะคะนี่แหละ
เขาถึงบอกว่าเวลานั่งรถให้คาดเข็มขัดนิรภัย
ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสารร่วมทาง
ต้องคาดนะคะเคราะห์ดีนะคะครั้งนี้ที่รอดมาได้
เพราะว่าพ่อลูกคู่นี้คาดเข็มขัดนิรภัย